ระเบิดและมีเปลวไฟลุกไหม้ด้วยค่ะ
ทางบริษัทได้ประกาศภาวะฉุกเฉินนะคะแต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วค่ะ
ระดมกำลังเข้าดับไฟที่ถังบำบัดน้ำเสีย
ขนาดกว้าง แปด เมตร สูง สิบ เมตร
ก่อนที่จะมีการประกาศภาวะฉุกเฉินเตรียมอพยพคนงาน
แต่ว่าหน่วยดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำประมาณสิบนาที
เพลิงจึงสงบและยกเลิกภาวะฉุกเฉินไปนะคะ
แต่ว่ายังคงต้องใช้สเปรย์หล่อสเปรย์น้ำหล่อเย็นไว้
เพื่อควบคุมความร้อนไม่ให้เกิดระเบิดซ้ำ
จากเหตุดังกล่าวทำให้ประชาชนบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ตื่นตกใจเตรียมอพยพ
แต่ว่าไม่นานเหตุการณ์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ต่อมานายพรศักดิ์มงคลตรีรัฐผู้อำนวยการ
ระบุว่าขณะนี้เหตุการณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้ทั้งหมดแล้ว
ส่วนพนักงานที่มีอาการแน่นหน้าอกหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองแล้ว
ส่วนผลกระทบกับชุมชนนะคะได้ส่งทีมออกสำรวจ
ซึ่งยังไม่มีรายงานผลกระทบ
ขณะน้ำที่ใช้ในการดับเพลิงได้มีการเก็บกักไว้ในบริษัท

และขณะนี้อยู่ระหว่างการเข้าไปสำรวจความเสียหาย
และตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ